คุณผู้ชมครับจากขนุน ไปดูข้าวโพดกันบ้างดีกว่า

ข้าวโพดที่นี่ผมบอกเลยนะโอ้โหสุดยอดมาก
เป็นข้าวโพดที่ทานแล้วเนี่ยนะหลายคนก็

ยังอยากจะทานข้าวโพดอยู่จะได้ไหมน่าจะต้องได้นะเพราะว่าข้าวโพดที่นี่
เขากินกันมันมากกินกันเหลือแต่แกน
แต่ที่ต้องเหลือแต่แกนเพราะว่าเขาแข่งกันกินข้าวโพด

ใครฟันแข็งแรงก็แกร่งไปส่วนใครอ่อนแอก็แพ้ไปล่ะครับคุณผู้ชมครับ
แทะกันฟันหักเลยล่ะ
โอ้โหดูสิ อันนี้คือกินแกนข้าวโพดไปด้วยนะคะ
ไม่กิน กินซังข้าวโพดกินเข้าไปหมดเลย
ไม่ไหวกินแต่ข้าวโพดอย่างเดียว อันนี้คือปากคนหรือเครื่องปั่น
โอ้โหมันหมุนเร็วมากเป็นภาพของการแข่งขันแข่งอะไรรู้ไหม
แข่งอะไรอะ ฮะ ครดอะไรนะ แข่งครดคง ครดคง
ครดคง เขาแปลว่ากินข้าวโพด แปลว่า
คือครดในภาษาของทางภาคใต้เนี่ยนะครับที่จังหวัดสตูนเนี่ยแปลว่ากิน
ส่วนคงเนี่ยแปลว่าข้าวโพดก็คือครดคงก็กินข้าวโพดนั่นแหละ

ใช่เขาแข่งกันที่จังหวัดสตูนไงเป็นงานเทศกาลงานข้าวโพดหวาน

จริงนะฟันหรือสว่าน
หมุนติ้วเลย คือเขาแข่งกินให้หมดคือมี ข้าวต้ม ข้าวโพดต้ม สองฝักใหญ่ เฮ้ยหมุนเร็วมากอะ ค่ะ ข้าวโพด ต้ม
หมดเกลี้ยงใครกินหมดก่อนชนะไปเลยมีสองรุ่นคือรุ่นต่ำกว่าสามสิบปีและอายุสามสิบปีขึ้นไป
แข่งขันกันไปคนที่ชูมือก็คือคนชนะส่วนนี้คือสภาพที่เหลือของข้าวโพด
ยังดีนะเหลือสภาพไว้ให้ดูต่างหน้า
ถ้าไปที่นั่นก็อย่าลืมซื้อข้าวโพดหวานกลับมาด้วยนะ
ฝึกแทะข้าวโพดแบบควงสว่านสงสารฟันและเหงือกเนอะ

ฟันอะไรจะกระเด็นขนาดไม่ใช่ฟันปลอม